อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมครับมีลูกชายครับขี่รถมอเตอร์ไซค
มันมีพ่วงข้างเนอะแล้วเอาคุณแม่นั่งไว้ที่ตัวพ่วงข้าง
มันเกิดหลุดครับแล้วแม่เนี่ยกระเด็นตกลงไป
รถก็พุ่งตกลงไปเจ็บทั้งแม่ทั้งลูก
สภาพรถดูสิฮะยับเยินคือมันก็เก่าประมาณนึงแหละ
มันก็ถึงอายุไข มันก็หลุดออกไปนะครับ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะเนี่ยดูสภาพรถสิครับ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลักไปชนกับต้นไม้
พอคนขับตั้งสติได้ก็เลยรีบไปประคองร่างของแม่
คนขับคือนายชัยสงครามอุไรพันธ์อายุห้าสิบหกแม่คือนางจุกบุญรอดอายุแปดสิบ
แล้วก็เรียกกู้ภัยไปช่วยประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลที่บางประกงนะครับ
จากการสอบถามนายชัยสงครามที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็บอกว่าก็ขี่รถพ่วงข้างกลับบ้าน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยบริเวณหลังจุดพักรถมอเตอร์เวย์ขาเข้าชลบุรีที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตัวน็อตที่มันยึดพ่วงข้างกับรถจักรยานยนต์เนี่ยมันขาดพอดีคุณผู้ชม
ตัวพ่วงข้างมันก็เลยแบะออกจากรถนะรถก็เลยเซเข้าไปชนกับต้นไม้
ตัวแม่เองที่นั่งมาจากพ่วงข้างเนี่ยกระเด็นตกจากรถแล้วรถก็เสียหลักไปชนกับต้นไม้
โชคดีตัวคนขับคือนายชัยสงครามบาดเจ็บเล็กน้อยแต่แม่ก็อายุก็เยอะนะฮะก็เลยบาดเจ็บเยอะหน่อย
ไปฟังเสียงของนายชัยสงครามกันหน่อยฮะ แล้วลุงล้มด้วยใช่ไหม มันไม่ล้มหรอกลุงมันแบะมางี้มันก็อยู่กับรถ อ๋อแยกกันไป
ล่าสุดอาการของแม่ก็คือนางจุกนะฮะตอนนี้บาดเจ็บที่หลังนะครับเนื่องจากว่ามีกระแทก

ให้กลับบ้านไปรักษาตัวที่บ้านต่อได้แล้วนะครับ